คุณผู้ชมฮะ มิติใหม่พระพรมน้ำมนต์ฟาดกกหูหน้าสะเทือน
ข้างหลังนี่เลยผู้หญิงคนนี้เลย
ถามคุณผู้ชมถามปุ้ยถามดอมเคยให้พระท่านได้ประพรมน้ำ

ก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีเคาะบ้างก๊อกก๊อกก๊อกเบา อ่า

คุณผู้ชมเคยได้ประพรมน้ำมนต์แรงขนาดนี้ไหมครับ

ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยได้ได้ให้พระได้ประพรมน้ำมนต์เหมือนกัน
แต่ว่าชาวเน็ตเขาถามว่าแรงไปไหม
แรงปุ๋ยมุ้ยชาวเน็ตเขาถาม

กำลังรับน้ำมนต์อยู่จากพระอาจารย์ท่านหนึ่งด้วยกัน
พรมน้ำมนต์ด้วยท่อนฟางเขาบอกเป็นท่อนฟางนะ
ฟาดลงที่ศีรษะแล้วกกหู
ฟาดลงอย่างแรงครับคุณผู้ชมครับ

กล้องในในพื้นที่ตรงนั้นเลยเขาบอก
แล้วมีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
โดนแรงขนาดนี้ยังหัวเราะออก
บางคนบอกว่าเคาะขนาดนี้สมองไหลแล้วมั้ง
อันนี้ชาวเน็ตบอกนะชาวเน็ตเม้นต์นะ

ที่วัดพระบาทปางแฟนที่เชียงใหม่ฮะ
พระที่พรมน้ำมนต์คือพระครูประหลัดกริจถิตะวิริโยท่านเจ้าอาวาสฮะ
น้องสาวของเจ้าวาดเล่าบอกว่า
พระครูที่ไปกิจนิมนต์ต่างจังหวัดหนึ่งสัปดาห์นะครับ

ส่วนคลิปที่ปรากฏเนี่ยนะครับโยมอุปถากนะครับที่มาจากกรุงเทพมหานคร
เพื่อร่วมงานบวงสวงท้าเวสุวรรณ
ท้าเวสวันเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งมีพิธีประพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมให้ลูกศิษย์
แม้ในคลิปจะดูเหมือนว่าแรง นะฮะ
แต่ตอกที่ใช้เนี่ยตอกก็คือวัสดุนั้นทำมาจากย่าคาตากแห้ง
เบายังไงก็ไม่เจ็บเขาบอกแบบนั้น
ซึ่งบางคนเชื่อว่ายิ่งฟาดแรงบุญกุศลยิ่งแรงครับ

ผู้หญิงในคลิปนะครับก็คืออาจารย์ครีมนาคาล้านบารมี
ยืนยันว่าเธอไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่ต้องห่วง
เพราะว่าเป็นคนขอให้พระอาจารย์เคาะแรง
เชื่อว่ายิ่งเคาะแรงยิ่งทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องที่ขอเร็วขึ้น
บางครั้ง ท่านให้ พร หรือคำสอน ก็มัก จะให้ท่าน พูด เสียง ดังก็ เล่น ก็จะแบบเล่นกับลูกศิษย์ประมาณนี้ นะคะ ท่านท
ใช้ คำพูด ตรง เพราะจะได้ จำแล้วเอาไปปฏิบัติ ครับเมตตา แล้วก็คิมกับท่านก็แบบ เป็นแบบสนิ
กันในระดับหนึ่งก็คือท่านก็ ก็จ

เอ่อท่านอะเคาะหัวไปแล้วรอบนึงแต่ว่าก็เคาะเบาๆปกตินะคะ
แล้วทีนี้ก็คือเพื่อนอะก็เลยแบบเอ้ยเคาะใหม่เคาะแบบแ
รงๆก็เลยเอาแบบว่าโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกันเล่นๆค่ะ
มันก็เลยเป็นแบบประมาณนั้นแล้วเราก็บอกว่า
แล้วคิมก็บอกว่าพระอาจารย์เคาะแรงๆเลยค่ะอะไรอย่างงี้
เวลาทุกครั้งไปก็จะแบบเอาพระอาจารย์เคาะหัวให้หน่อยค่ะอะไรอย่างนี้ จริงๆยังอยู่ดีค่ะยังอยู่ดีไม่เจ็บเลยมันเป็นแบบมุมกล้อง อ๋อเหรอคะมันเป็นแบบมุมกล้อง อ่าดอม ครับ
อาจารย์ครีมยังบอกด้วยว่า ปกติจะ ไปทำบุญที่วัดนี้ ทุกๆ สาม สี่ เดือนดอม เออท่าน ก็จะแบบ เล่นกับลูกศิษย์ ประมาณนี้แหละค่
มันเป็นแบบมุมกล้อม

อาจารย์ครีมยังบอกด้วยว่าปกติจะไปทำบุญที่วัดนี้ทุก๓๔เดือน